เรื่องของอสรพิษ นี่ไงถ้าคุณไปเจอกับงูเงี้ยวเขี้ยวขออย่าได้ไปจับเองนะ ไปตามผู้เชี่ยวชาญมาดีกว่า จ้ะ โอ้ อย่า
แล้วจะให้ดูการจับงูจงอางแบบชำนาญของคนคนนี้ครับ
นี่ดูงูก่อน โอ้โห น่ากลัวจริง
ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งครับงูไม่พันตรงสายไฟเนี่ยแล้วมันโอ้โหชูคอแผ่แม่แบ้ม
แม่เบี้ย เกือบเคลิ้มแล้ว
แม่เบี้ยจ้าโอ้โหเตรียมฉกเตรียมฉกเข้ามาสิก็มาดิครับ
ก็มาดีครับเลย ก็มาดีครับก็มาดีครับ
เอาแต่ที่เขาไปเคลียร์ที่ทำอยู่เนี่ยเขาชำนาญนะ
เพราะว่าอะไรเขาไปตามกู้ภัยมาแล้วเขาก็มาพร้อมอุปกรณ์
ในการที่จะใช้ทุ่นแรงก็คือมาคอยจับงูเนี่ยมาเขียออก

จริงเอาถุงปุ๋ยมาหลอกล่อมันโยกซ้ายโยกขวาแบบนี้ครับ
เออให้มันงงว่ามันจะงงแล้วเอ๊ะเราจะไปทางไหนดี
มันโผล่ออกมาพอโผล่มาแล้วก็เคลียร์มันออกมาเลย

เอ๊ ลงมาข้างล่างแล้วทำยังไง ใช่ครับ ลงมาแล้ว ใส่ถังเหรอ
ตัวใหญ่มากเลยนะคุณ นี่นี่วางถังไปแล้ว
ทำยังไงต่อรู้ไหม นี่เดี๋ยวคุณจะได้ดูความชำนาญของพี่เขา
นี่คอยเขี่ยอย่างนี้เขี่ย อย่างนี้ แล้ว แล้วมันก็ เข้าไปใน ถัง มันนึกว่าเป็น้ สถานที่ที่ใช้สำหรับในการหลบซ่อนอ้าว เออเขาเขี่ยตอน ตอน เข้า เลื้อยเข้า ถังเลยเย
แล้วเดี๋ยวเอาเอาถุงปุ๋ยเข้าไปอย่างนั้นเลยเหรอ แล้วเราจะเอามัน
มีทั้งถุงปุ๋ยทั้งงูเดี๋ยวงูมันคงเข้าไปในถุงปุ๋ยเองแล้วมันก็คงจะ
เราวงเอาไว้ เผื่อใครไม่รู้จะได้รู้เหมือนเรา ว่า ว่าเหตุเกิดที่นี่ เอา นะถ้าเรื่องความเชื่อผมขอละเอาไว้ใน ในความเข้าใจส่วนตัวแล้วก็ทุกๆ
ท่านนะ ว่ามันเป็นความเชื่อดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าเน่เน่เด็ดเด็ดเด็ดแน่นอนไอ้ที่ ว่าเด็ดไอ้ที่ ค่ะ เด็ด คือ
ว่าดี พี่นี่น้ำตาตกทุกรอบบอกตรง ใช่บอกตรงๆว่า เอาที่สบายใจ นะคะเตือนกันแบบนี้